คราวนี้กลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ
พระที่หน้าตลาดค่ะคุณผู้ชม

แล้วสุดท้ายก็มีปากเสียงกันรุนแรง
ฝ่ายสามล้อก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
พระเนี่ยไม่ชอบครับก็เลยโกรธค่ะ
โกรธที่ถูกหยิบมือถือมาถ่ายนะคะ
ก็เลยกลายเป็นคลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
แม่ค้าท่านนี้บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้นเรื่องเนี่ย

ส่วนแม่ค้าอีกคนนึงบอกว่าเธอเคยทะเลาะกับพระรูปนี้เหมือนกันนะ
ถึงขั้นด่ากันเลยต่อปากต่อคำ
แล้วพระใช้คำหยาบคายกับเธอ
บอกว่ารอตอนนี้อยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบ
จริงจังว่าพระรูปนี้ยืนรับบาทจากญาติโยมเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วก็นำอาหารไปทิ้งเลือกแต่อาหารดีกลับวัด
ชาวบ้านที่เห็นเนี่ยโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
บางคนที่ตั้งใจมาใส่บาทอยากได้บุญเนี่ย
เขาก็รู้สึกไม่ดีเสียความรู้สึกที่ตั้งใจที่จะมาใส่บาทนะคะ
ทะเลาะกันมาแต่ได้ยินเสียงว่าพระทำนองว่า
มึงกูเดินไปทางไหนมึงก็ด่ากู
มึงเดินไปไหนเจอกูมึงก็ด่ากูมึงด่ากูเรื่องอะไร
แล้วสำล้อมันพูดยังไงเราก็ไม่รู้เพราะขายของยุ่ง

เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปมึงไอ้สำล้อนะ
เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปมึงแล้วมึงจะถ่ายรูปกูเรื่องอะไร
พระก็เอาฝาบาดฟาดพัวเลยแค่เนี้ย
แล้วว่ากู้ภัยเขานั่งกินกาแฟอยู่สามคน

คือไล่สำล้อไปสำล้อก็เลยไป

พระเขาต้องยืนบินทบาทเขาต้องสำรวม
ต้องเงียบนะหลักการจริงอะนะ

คุยกับแม่ค้าตรงนั้นจะมีแม่ค้าขายแกงไง
ฉันน่ะหนกหูหลวงพี่ไปยืนเขาว่าเขาไปถึงนู่นเขาว่าดิฉัน
ฉันก็ด่าบอกไปเลยนะกูไม่กลัวมึงพระกับพระเถอะ
กูไม่กลัวมึงเลยมึงไปเลยอย่างมึงไม่ใช่พระแล้ว
ขาดการเป็นพระแล้วอาบัติแล้วดิฉันก็เลยว่าแบบนี้ไง
แล้วมันก็ยืนเฉยฝั่งนู้นยืนอยู่ฝั่งนู้น

ก็มันไม่จริงมันพระจริงที่ไหนล่ะไม่กลัวฉันด่าด้วยไปเลย
กูไม่กลัวเดี๋ยวกูจะฟ้องกรมศาสนามาเล่นมึงอะ
อีกคนหนึ่งที่นักข่าวไทยรัฐไปพูดคุยด้วยก็คือ
คุณวันนะหอกัญญาอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ก็เคยใส่บาทพระรูปนี้เหมือนกันนะคะ
เป็นพระวัดดาวคนองยืนบินทบาทปากซอยนี้เป็นประจำมานานหลายปีแล้ว
ครับแต่จริงพระวัดดาวคนองมายืนบินทบาทเขตนี้ไม่ได้นะฮะ
เขตนี้เป็นเขตของพระวัดเสวตชัดวรวิหาร
ทำให้พระสองวัดเนี่ยเคยมีปากเสียงกันถึงขั้นชกต่อย
แย่งเขตบินทบาทกันแล้วนะคะ นี่ชาวบ้านบอกนะคะ
ส่วนตัวไม่อยากไปกล่าวหาพระแต่เท่าที่เห็นและได้ยินมา
พระรูปนี้เลือกที่จะยืนบินทบาทในเขตนี้
เนื่องจากจุดนี้ญาติโยมส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
คุณวันนะเนี่ยบอกว่าคือลักษณะมีฐานะค่ะ
ที่มาใส่บาทนะเวลาถวายซองปัจจัยเขาก็จะใส่กันเยอะ
พระจึงอยากมายืนบินทบาทจุดนี้
แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจและขาดศรัทธาก็คือ
พระที่รับซองปัจจัยไปแล้วกลับฉีกซองทิ้งเกลือนเลยค่ะ
บางครั้ง เอาไปแต่เงิน คือเอาไปแต่เงิน แล้วก็ซองเนี่ยก็ฉี่ก็ทิ้งไว้แถวนั้นนั่นแหละ
บางครั้งก็ทิ้งซองทูบเทียนที่ชาวบ้านตั้งใจนำมาถวาย
เขาก็เลยบอกว่าหมดศรัทธาแล้ว พระวัดแดงคนองเขาจะมาดักดักที่แอร์เรียนี้เลยไม่ไปไหน
จำเป็นต้อง บินทบาทเดินบินทบาทไปที่อื่น
เพื่อไปรับบาทที่อื่นแต่นี่เขามาปักหลักอยู่นี้ทุกเช้าครับ
แต่แต่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่สบายใจผมขอพูดตรงนี้นะ
ก็ไม่ได้ดิสเครดิตพระหรืออะไร
บางครั้งเนี่ยท่านท่านท่านได้ปัจจัยในซองหรืออะไรเนี่ย
แล้วท่านเอาปัจจัยในซองออกแต่ทิ้งซองไว้เรียราช
แล้วก็ทูบอะทูบหรือดอกไม้ที่จะเห็นบ่อยเทียนนะ

แต่ผมก็พูดตามความจริงที่ผมเห็นเห็นจริงก็คือก็จะกองทิ้งเอาไว้
เพราะว่าทูบเทียนเนี่ยกับซองปัจจัยเนี่ยพระท่านไม่ได้สนใจ
แล้วก็ฉีดเอาเอาทิ้งเลยตรงนั้นแหละ
เชื่อว่าคือชาวบ้านโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยคงจะเห็นลักษณะแบบนี้บ่อย นะ ค่ะ
เช้าพระไปยืนตามตลาด ไปยืนอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งใน ใช่
แล้วก็รอให้ชาวบ้านญาติโยมมาใส่บาทแล้วก็ขนข้าวขนของโกยกัน
คือการบินทบาทเนี่ยคือการตกลงแห่งก้อนข้าว
การออกเดินเพื่อรับบาทนะรับข้าวปลาอาหารจากญาติโยมที่เขาถวาย
แต่ว่าอย่างชาวบ้านเขาบอกเนี่ยโอ้โห หลวงพี่มาในจุดที่คนเยอะ
จะเอาแต่ซองจะเอาแต่เงิน ยืนประจำเลยอะค่ะ
ส่วนไอ้คลิปนี้ คือผมเชื่อว่าท่านมีคำถามแน่นอน
ตกลงเนี่ยเราจะพูดตรงตามภาษาชาวบ้านนะ
ขนาดเนี้ยหรือว่าทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
แต่เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้ครบนะคะ
ผมก็บวชเนรบวชพระมาเนี่ยบวชเนรก็หลายครั้งเนี่ย
เวลาบินทบาทเช้าก็แยกกันเดินตามเขตพื้นที่
หมู่บ้านที่ญาติโยมเขารอใส่บาท ใช่
เสร็จแล้วก็กลับวัด เดินนะฮะ เขาก็อยากทำบุญใช่ไหม
วันไหนไม่เจอญาติโยม ก็ไม่เจอก็ไม่เจอ
ถึงวัดก็มาฉันข้าวเช้ากัน
ใช่ไหมฮะตอนเช้าฉันเช้ากัน
แต่แบบมายืนจนสาย จนแบบโอ้โหไม่กลับวัดสักทีเนี่ย ไม่มีนะ
แล้วบางครั้งดิฉันเคยสงสัยนะว่าเขาไม่ฉันเช้ากันเหรอคะ
ในกรุงเทพนี่เจอเยอะมากนะ หลายที่มากนะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องไปดูที่วัดใช่ไหมตกลงเขาเป็นพระอยู่ที่วัด
นี่ค่ะคุณสุชาดาแกก็เลยเดินทางไปที่วัดดาวคนองนะ
ระไหมพระลูกวัดที่นี่จริงหรือเปล่านะฮะ

ว่าใช่ เป็นพระที่วัดนี้จริงจริงชื่อว่าพระหน่อง เหรอ อ้าว
ส่วนพฤติกรรมนั้นยอมรับว่าก็มีเกเรบ้างแต่เหตุการณ์เนี้ย
ก็คือเหตุการณ์ในคลิปนี้เป็นเหตุการณ์แรกส่วนที่มีการไปต่อว่า
ว่าพระหน่องเนี่ยแกเคยไปต่อยตีกับพระอีกวัดหนึ่งแย่งเขตบินทบาทกัน
อันนี้พระลูกวัดของวัดดาวคนองบอกไม่เป็นความจริงนะ นะ ครับ
ทีมข่าวตามไปค่ะคุณผู้ชมตามไปจนเจอพระหน่องนะคะอืม
ชื่อก็คือพระนันทเริกปัญญาสัยเป็นพระในคลิปค่ะ
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าหลังเกิดเรื่องใช่คุณภาคภูมิหลังเกิดเรื่องทางเจ้าอาวาสเนี่ย
มาพระหน่องเนี่ยท่านบอกว่าท่านถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอด นายเอ๋เนี่ยต้องการกลั่นแกล้งให้ท่านสึกนะ ด่าหยาบๆคล้ายๆแล้วก็ไป ถูกกลั่นแกล้งยังไง อ่า
บอกญาติโยมว่าอย่าไปใส่ให้ ขอขอโทษนะอันนี้ท่านเล่านะบอกอย่าไปใส่ให้ อันนี้ฝั่งของพระหน่องที่เขาบอก
ใช่นะส่วนปมเหตุว่าทำไมนายเอต้องไปกลั่นแกล้งพระหน่อง
หน่องท่านบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ยท่านเคยจ้างนายเอเนี่ย
ขับรถสามล้อรับส่งไปบินทบาทเป็นประจำ อ่า
จ้างมานานเกือบห้าปีแล้วเพิ่งจะเลิกจ้างไปสามเดือนที่แล้ว
เนื่องจากนายเอมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยโดยเฉพาะไปขโมยของที่
ทางญาติโยมเนี่ยใส่บาทมาให้ยืมเงินก็ไม่คืน
ก็เลยไม่พอใจนะโดนกลั่นแกล้งเรื่อยมา

ก็เขาไม่เลิกไง ผมขอร้องให้เขาหยุดไงเขาไม่หยุด
ความอดกั้นของพระนะเป็นพระที่เมตตาแล้วนะอาตมานะ
ญาติโยมเยอะแต่เขาไม่หยุดไงคือเขาต้องการบอกจะเอาอัตมา
ศึกไปได้เพราะว่าเขาไม่ใช่พุทธศาสนาหรอก
คนอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกเดี๋ยวกูจะเอามึงศึกให้ได้
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปผมขายคำว่าคลิปนั่นน่ะ
อัตมารู้เลยว่าต้องไปประจานแน่ เลยเกิดเกิดโทสะไง
คำว่าโทษะคือภาษาพระใช่ไหมฟาดไปปั้งแต่ในคลิปมันบอกว่าฟาดสองสามที
ฟาดทีเดียวนะก็คือจบจะไม่รับไม่ให้เขารับส่ง
เพราะเขาไปเลือกของที่ญาติโยมจะไม่ถึงวัด
ไปเลือกแล้วไปแฝนไว้ข้างนั่นเอาย่ามตะเป่าใส่

คือคือร้องไห้แบบนี้
ผมว่ามันยิ่งทำให้เห็นว่าตัวท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะ
คงความเป็นพระได้ใช่ไหมฮะคือท่านพระหน่องกับนายเอ
เนี่ยที่ในคลิปเนี่ยจะมีอะไรกันแต่ผลหลังเนี่ย

ทำร้ายแจ้งความกันก็ว่ากันไปแต่ท่านเป็นพระ ใช่ไหมท่านเป็นพระท่านก็ต้องออกเดินบิณฑบาตจริงๆเดินเสร็จท่านก็กลับวัดไม่มีใครใส่บาตร ก็ก็ไม่ใส่ ค่ะ
ก็แค่นั้นท่านไปยืนอยู่นั้นแล้วท่านบอกว่าเข้ามาแกล้งเข้ามาไล่ตามถ่ายคลิปก็ยืนอยู่นี้
อ้าวก็ถ้าท่านไม่ยืนล่ะ ที่ชาวบ้านเขาบอกถ้าท่านไม่ไปรับแต่ซองปัจจัยแล้วฉีกซองทิ้งเอาไปแต่เงินท่านไม่ไปจ้างรถสำล้อมาขนของที่ญาติโยมเขาใส่บาตรตอนเช้าเนี่ย มันจะเกิดเรื่องนี้หรือเปล่า อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วมาร้องห่มร้องไห้อะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ล่าสุดตำ